การให้ความสำคัญกับการแต่งงานสร้างครอบครัว
ก็เป็นวัฒนธรรมที่ฝังรากลึกอยู่ในสังคมจีน
ซึ่งก็ทำให้ผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า ยี่สิบห้า ปีและยังเป็นโสด
เผชิญความกดดันจากครอบครัวแล้วก็คนรอบข้าง
เมื่อเดือนที่ผ่านมาเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่งครับ
ได้มีการเผยแพร่โฆษณาที่ถ่ายทอดความกดดัน
ผู้หญิงเหล่านี้ต้องเผชิญและการตัดสินใจต่อสู้
กับแรงกดดันจากสังคมของพวกเธอ
เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงตระหนักว่า
ตัวเองมีสิทธิ์ในการเลือกทางเดินชีวิตด้วยตัวเอง
ซึ่งโฆษณาชิ้นนี้ก็ถูกพูดถึงเป็นวงกว้าง
ถึงการเป็นตัวสะท้อนภาพความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในสังคมจีน

ซึ่งเล่าถึงความกดดันที่ผู้หญิงจีนในเมืองใหญ่อย่างนครเซี่ยงไฮ
ที่อายุเกิน ยี่สิบห้า ปีและยังเป็นโสด
เผชิญจากครอบครัวและสังคม
ที่ต้องการให้พวกเธอแต่งงานมีครอบครัว
ถึงขนาดที่บรรดาพ่อแม่นำข้อมูลส่วนตัวของลูกสาวตัวเอง
ไม่ว่าจะเป็นรายได้อาชีพทรัพย์สินในครอบครอง
ไปติดประกาศไว้ในตลาดหาคู่กลางเมือง
ขณะที่ผู้หญิงในโฆษณาพยายามยืนยันว่า
ตัวเองมีสิทธิ์เลือกทางเดินของชีวิตแบบที่พวกเธอต้องการ
ซึ่งอาจไม่ได้หมายถึงลงเอยที่การแต่งงานมีครอบครัวเสมอไป
นับตั้งแต่ถูกเผยแพร่ครั้งแรกเมื่อเดือนที่แล้ว
โฆษณาชิ้นนี้ถูกเรียกดูไปแล้วกว่า สิบ ล้านครั้งทั่วโลก
ในทุกช่องทางบนโลกออนไลน์และยังคงถูกพูดถึงเป็นวงกว้าง
ลีนาวัย ยี่สิบเจ็ด ปีทำงานเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรบุคคลบอกว่า
ถึงช่วงเวลาหนึ่งบรรดาพ่อแม่จะบอกลูกสาว
ว่าถึงเวลาที่ต้องแต่งงานแล้ว
เพื่อนๆอาจบอกว่าเราควรมีแฟนเมื่ออายุเท่าไหร่
แต่ที่สำคัญกว่าคือเราควรตัดสินใจเองว่าจะแต่งหรือไม่
โดยไม่จำเป็นต้องให้แรงกดดันภายนอกเข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิต
ส่วนนี้คือหยางซูเซียที่ปรึกษากฎหมายวัย สามสิบห้า ปี
มองว่าผู้หญิงทุกคนควรมีวิถีหรือมุมมอง
ต่อการแสวงหาความสุขในชีวิตเป็นของตัวเอง
ตราบใดที่สามารถจัดการกับชีวิตและความสุขของตัวเองได้อย่างรอบครอบ
จะเลือกทางเดินแบบไหนเธอก็ไม่เห็นจะเป็นปัญหา
ตราบเท่าที่มีความสุขกับสิ่งที่เลือก
เจิ้งชูรานนักกิจกรรมเพื่อสิทธิสตรีบอกว่า
แม้นี่จะเป็นโฆษณาแต่เธอก็ยินดีที่มีโฆษณาแบบนี้

ภาพความกดดันและการตัดสินใจเลือกที่ปรากฏในโฆษณานี้
เป็นภาพของผู้หญิงโสดที่เป็นชนชั้นกลาง
โฆษณาไม่ได้สะท้อนภาพการต่อสู้ของผู้หญิงจีน
อยู่ในส่วนล่างของโครงสร้างเศรษฐกิจและสังคม
บอกว่าหากตัวเองเป็นผู้หญิงที่ทำงานในโรงงาน
เธอจะถูกผลักให้ต้องแต่งงานเมื่ออายุ สิบแปด ปี
หลังอายุ สิบแปด ปีโรงงานจะบอกให้เธอกลับไปอยู่บ้านในชนบท
และเธอจะไม่มีโอกาสได้พูดหรือแสดงความเห็น
แบบผู้หญิงชนชั้นกลางในโฆษณานี้
ขณะที่ในมุมมองของผู้ชายจีนอย่างเจิ้งเล่ยวัย สามสิบ ปี
ซึ่งทำงานในสถาบันการเงินในกรุงปักกิ่ง
เขาบอกว่าผู้หญิงควรคาดหวังถึงคู่สมรส
บนพื้นฐานความเป็นจริงให้มากขึ้น
เขาบอกว่าตอนนี้มีผู้หญิง สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น คน
ที่แต่งหน้าลดน้ำหนักออกกำลังกายเพื่อให้ตัวเองสวย
และผู้หญิงสวยเหล่านี้ก็จะจู้จี้กับการเลือกผู้ชายที่จะมาเป็นคู่ครอง
พวกเธอต้องการผู้ชายที่มีเงินมีบ้านมีรถ
แต่ว่ามีผู้ชายแค่ หนึ่งพัน คนที่มีคุณสมบัติครบถ้วน

ทำให้มีผู้หญิงจำนวนมากที่ยังต้องเป็นโสด
สำหรับสังคมจีนแล้วแม้การเริ่มต้นชีวิตครอบครัวเมื่ออายุมาก

แต่ความเปลี่ยนแปลง ทางเศรษฐกิจและสังคมของ จีน就算 一个人 就是幸
เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้หญิงมีโอกาสทางการศึกษา
อาชีพรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ทำให้ผู้หญิงมีอำนาจตัดสินใจและพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น
และผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศมองว่า

รวมถึงการตระหนักถึงความเสมอภาคทางเพศในทุกมิติที่เพิ่มขึ้น
ทำให้ผู้หญิงจีนเป็นอิสระจากกรอบวัฒนธรรมเดิมมากขึ้น
เลือกผู้หญิงโสดเป็นกลุ่มลูกค้า
และสื่อสารโฆษณาออกมาในลักษณะนี้
ก็ต้องผ่านการศึกษาตลาดอย่างดีแล้วเช่นกัน
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

活，不错的一位女性。